ต้นข่าวแรกบันเทิงไทยรัฐเราต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว
เขามูลคดีด้วยนะคะที่ได้สูญเสียแม่ทุมไปแล้วอย่างสงบค่ะ
จากอาการป่วยไทรอยด์เป็นพิษนะคะมาหลายปีหรือว่ารักษาตัวอยู่แปดปีเลยทีเดียวค่ะ
แม่ทุมปฐุมวดีเขามูลคดีเสียชีวิตลงแล้วนะคะหลังจากที่รักษาอาการป่วยโรคไทรอยด์เป็นพิษ
ล่าสุดเช้าวันนี้มีรายงานข่าวมาว่าแม่ทุมปทุมวดีเขามูลคดีได้เสียชีวิตแล้วในวัย เจ็ดสิบสอง ปี
หลังจากรักษาอาการป่วยไทรอยด์เป็นพิษมานานหลายปีท่ามกลางความเสียใจของคนในครอบครัว
ญาติพี่น้องและคนในวงการบันเทิงค่ะ ซึ่งแม่ทุมเองนะคะก็อยู่กับพ่อรองมา
ถือว่าเป็นคู่ทุกคู่ยากคู่รักดาราที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอดห้าสิบปีค่ะ
สำหรับพ่อรองเขามูลคดีและแม่ทุมปฐุมวดีเขามูลคดี
หลายปีที่ผ่านมาแม่ทุมป่วยด้วยโรคไทรอยด์เป็นพิษทำให้น้ำหนักตัวที่เคยมีจาก หกสิบ กิโลกรัม
ค่อยพายผอมลงไปเรื่อยจนลดเหลือสามสิบหกกิโลกรัม
ให้ครอบครัวเริ่มทำใจเพราะว่าอาการของแม่ทุมนั้น
เริ่มจะไม่รับรู้และไม่ตอบสนองแล้วค่ะ
และล่าสุดเช้านี้แม่ทุมได้จากไปอย่างสงบแล้วในวัย เจ็ดสิบสอง ปีนะคะ
บันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวด้วยค่ะ